เอาไปต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างค่ะตอนนี้นะคะ
วอเล็กบอลของเราเนี่ยกำลัง fever เลยล่ะค่ะ
แล้วก็จะบอกนะคะว่านอกจากนักกีฬาจะดังแล้วนะคะ
คนดังค่ะดาราสาวคุณเมพิชชนาธิ์ค่ะ

ไปแชะภาพแบบสนิทสนมไปชมกันค่ะ ไปเที่ยวไหนมาเมื่อวานทำไมเราไม่เจอกัน กรี๊ดหนักมากค่ะถึงขนาดเก็บอาการเอาไว้ไม่อยู่เลยทีเดียวสำหรับนางร้ายสุดเซ็กซี่เมพิชชนาธเมื่อเธอได้เจอกับกัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยปลื้มจิตถินขาว
พร้อมด้วยทีมนักตบลูกยางและโค้ชออสเกียรติพงศ์รัชตะเกรียงไกรที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งสาวเมย์นะคะลงทุนบินลัดฟ้าไปเชียร์แบบ

ขอแชะภาพเซลฟี่มาแบบรัวๆ

แต่ที่น่าจะปรี๊ดด้วยความตาร้อนสุด

เพราะว่าไม่เพียงแค่ได้เห็นเพื่อนสาวรุ่นน้อง
ใกล้ชิดสนิทแนบกับน้าคนเล็กขวัญใจเท่านั้น

ใต้คลิปที่สาวเมย์ตั้งใจแท็กถึงอีกด้วยล่ะค่ะ